พาคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าคดีที่เจ้าหน้าที่อบตบึงชำอ้อถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจเขาก็ตั้งประเด็นไว้สองอย่างคือขัดแย้งกับชู้สาว
ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจภูทรคลองห้าได้เชิญตัวแม่ของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ

รวมถึงยังกำชับด้วยว่าอย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์อย่าเพิ่งให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพราะเกรงว่าจะกระทบกับการทำงานค่ะ
พันตำรวจเอกอำนวยพันนินน้อยผู้กำกับการตำรวจภูธรคลองห้าเชิญตัวนางบานเย็นงามวิไลวัยห้าสิบสองปี
แม่ของนางสาววิริยาภางามวิไลเจ้าหน้าที่ตำแหน่งฝ่ายนโยบายและแผนของอบตบึงชำอ้อ
ที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในรถยนต์มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อจะหาเบาะแส
โดยห้ามบุคคลในครอบครัวให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพราะเกรงจะกระทบกับการทำงานค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานเชิญตัวอดีตนายกอบตซึ่งก็เป็นคนรักเก่าของผู้ตายไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้หรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ได้มีการเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนการสืบสวนของกองปราบเนี่ยพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุยิงนางสาววีรยาภา
ใช้เส้นทางหลบหนีไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และมีการลงไปกดเงินที่อำเภอท่าเรือช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า มีนาคมด้วย
จากนั้นเดินทางหลบหนีไปหาญาติที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อให้พาหลบหนีโดยยังคงหลบซ่อนตัวตามตะเข็บชายแดนอยู่ค่ะ
ล่าสุดชุดสืบสวนเดินทางลงพื้นที่ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
และสอบสวนถึงเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ให้ได้ค่ะ